ซึ่งเหตุคาร์บอมล่าสุดที่ฐานปฏิบัติการหม้อแกงจังหวัดปัตตานี
ที่ทำให้มีตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่มุ่งหวังที่จะดิสเครดิตภาครัฐ
เนื่องจากว่าฐานดังกล่าวเป็นด่านที่แข็งแรง
ถาวรทำลายยากหากทำลายได้ก็จะมีชื่อเสียง
และที่สำคัญเป็นฐานปฏิบัติการร่วมสามฝ่าย
ของกองกำลังผสมทหารตำรวจและพลเรือน
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
เหตุคาร์บอมฐานปฏิบัติการหม้อแกงจังหวัดปัตตานี
ส่งผลให้มีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนาย

เป็นลูกที่สองในช่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนรมดร
และเป็นลูกที่สามของปี สองพัน
หากย้อนดูสถิติเทียบกันในปี สองพันห้าร้อย
เหตุรุนแรงห่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนรมดอน
รวมทุกประเภทมีจำนวน ยี่สิบสอง ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด ราย

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีเหตุรุนแรง สี่สิบเจ็ด ครั้ง

ซึ่งสิบวันสุดท้ายของเดือนรมดร
นับจากวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
จนถึงวันที่ห้ากรกฎาคม
มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นทั้งสิ้น สามสิบ ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สิบหก ราย
บาดเจ็บ ยี่สิบสี่ ราย
หากนับเฉพาะเหตุระเบิดปี สองพันห้าร้อย
มีระเบิดเกิดขึ้นแปดครั้ง

และปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีระเบิดเกิดขึ้น สิบห้า ครั้ง
ขณะที่ฐานปฏิบัติการหม้อแกงนี้คือปฏิบัติการร่วมสามฝ่าย
ระหว่างตำรวจทหารและพลเรือนถือเป็นด่านตรวจรถยนต์ที่สำคัญที่สุด
และใหญ่ที่สุดก่อนเข้าพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยรถยนต์ทุกคันที่ต้องการเข้าไปยังจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส
หากใช้เส้นทางสายหลักต้องผ่านด่านนี้
พันเอกปราโมทพรมอินโคศกกองอำนวยการรักษาความมั่นคง
ภายในภาคสี่ส่วนหน้ายอมรับว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมีเป้าหมายในเมืองใหญ่
แต่เจอด่านตรวจอย่างเข้มข้นในช่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนรมดร
จึงตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าซอยด้านข้างด่านก่อนทิ้งรถไว้และหลบหนี
และทำการจุดชนวนให้เกิดระเบิดขึ้น
การก่อเหตุในวันนี้จึงพุ่งเป้าหมายไปที่หวังทำลายฐานและด่านตรวจเกาะหม้อแกง
ซึ่งเป็นเชิงสัญลักษณ์ของอำนาจรัฐ เป็นด่านแรกก่อนเข้าจังหวัดชายแดนใต้และปัตตานี
ลักษณะการก่อเหตุเช่นนี้อาจไม่ต่างจากเหตุการณ์คาร์บอมในหลายครั้งที่ผ่านมา
ระเบิดอาจจะประกอบมาแล้วในตัวรถกระบะ
ซึ่งหายและแจ้งเตือนว่าจะเป็นคาร์บอมมานานแล้ว
และที่ผ่านมากองทัพภาคที่สี่และกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
พยายามเร่งติดตามรถที่หายไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง สี่วันสุดท้ายนะครับ
จากการที่กลุ่มเพื่อนรุนแรงเนี่ยได้มีการ

แล้วก็การกระทำเหล่านี้เนี่ยเป็นการทำในห่วงถือศีลอด
ซึ่งกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับก็ขอประณามกลุ่มโจรชั่วเหล่านี้นะครับว่าสิ่งที่กระทำนั้นกระทบกับพี่น้องประชาชนอย่างที่ผม

พันทหารพัฒนาที่สี่อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
เมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้า
จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กระบอก จากที่ถูกปล้นไป สี่ร้อยสิบสาม กระบอก
ล่าสุดยึดได้อีกหนึ่งกระบอกเมื่อคืนนี้
มัศยิตที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน